ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับไม่มีที่ไหนมีความสุขเท่ากับบ้าน
ไม่มีอ้อมกอดไหนอบอุ่นเท่ากับอ้อมกอดของพ่อและแม่
แต่ด้วยภาระหน้าที่ทำให้เธอต้องออกจากบ้านจากครอบครัวมา
แม้ชีวิตต้องเผชิญกับความยากลำบากต้องตรากตรำทำงานหนัก
แต่เธอก็สู้ด้วยหัวใจอย่างสุดกำลังที่มี
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
หนูต้องจากบ้านเกิดที่จังหวัดมหาสารคาม
ไปทำงานที่กรุงเทพได้เจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
หนูต้องฝากลูกสาวที่สติปัญญาไม่ดี
ไว้กับพ่อแม่ที่แก่มากแล้วค่ะ
หนูเป็นห่วงพ่อห่วงแม่ห่วงลูกสาวค่ะ
หนูฝันอยู่ทุกวันว่า หนูอยากกลับบ้าน
ไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวค่ะ

แล้วก็ลูกสาวชื่อน้องมัดหมี่ค่ะ
หนูเป็นห่วงพ่อมากแกก็แก่แล้วค่ะ
เวลาไปก็เข็นรถไป สามสี่ กิโลละ
แกก็อยากจะหารายได้เพื่อช่วยหนูอะค่ะ
เพราะแกก็สงสารหนูไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนกัน
ก็ต้องช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยลูกได้
เวลาพ่อจะไปรับจ้างหนูก็ห้ามเขาประจำค่ะ
แก่มากแล้วก็ไม่อยากให้แกทำงานหนัก
ไม่อยากให้แกไปค่ะ ห่วงมาก
มีอยู่ครั้งหนึ่งยืมรถอีโก้งคนข้างบ้านไป
ไปเกี่ยวย่า ขี่มาจะเข้าหมู่บ้านอยู่แล้ว

น หัวเข่าแตก

ตอนที่พ่อตกรถไถค่ะหนูก็ทำงานอยู่
แม่โทรไปบอกหนูก็ตกใจว่าพ่อเป็นยังไงมั่ง

เพื่อจะไปหาเงินมาช่วยหนูแบ่งเบาภาระหนู

ทำให้พ่อแม่ลำบาก ถ้าพ่อหนูเป็นอะไรจริงหนูคงอยู่ไม่ได้

ทำกับข้าวทำอะไรให้กิน

แกก็จะไปรับจ้างตัดย่ากับพ่อค่ะ

จะรอกินกับมันมันก็ไม่ไหว
คือหนูก็จุนเจือครอบครัวไม่ได้เยอะค่ะ

เพื่อที่จะหาเงินช่วยหนู

อะไรมั่งแกต้องเดินตามถนนใหญ่ค่ะ

อีกคนนึงที่หนูห่วงมากที่สุดก็คือ

ตอนเล็กเขาก็ดูปกติทุกอย่าง

ว่าน้องทำไมเขียนหนังสือกลับข้าง

แนะนำให้แม่พาไปหาหมอนะคะ
แล้วตอนนี้ค่ะหนูก็เอามัดหมี่มาให้ยายเลี้ยงค่ะ
ยายก็อยากได้หลานมาอยู่เขาจะเลี้ยงเองเขาได้
แค่ทำงานหนูก็หนักพอแรงแล้วไงจะตื่นดูลูกอีกมันจะไม่ไหวค่ะว่า
ปีที่แล้วให้มันเอามัดหมี่มาอยู่ด้วย
พอมัดหมี่มาอยู่มันก็ช่วยทำงานบ้าน
หนูช่วยตากับยายทำงานบ้าน
ซักผ้า หุงข้าว ล้างถ้วย กวาดบ้านค่ะ
หนูก็พยายามจะมาอยู่กับน้องแล้วน้องเขาก็จะรอหนูค่ะ
จะคอยเฉง้อหาแม่อยู่ตลอดอย่างนี้ค่ะ
อนาคตถ้าเกิดแม่ ตายาย เป็นอะไรไป น้องจะอยู่ยังไง
เวลาแม่ไม่ได้กลับมาหาหนู หนูคิดถึงมากเลยค่ะ
หนูคิดถึงแม่หนูก็โทรไปหาแม่

หนูชอบให้แม่ตำส้มตำให้กินค่ะ
ส้มตำที่แม่ตำอร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ
ทุกวันนี้หนูก็ต้องจากพ่อจากแม่ไปทำงานที่กรุงเทพ

เก็บเงินจากลูกค้าที่เอารถมาจอด
ทำงานมาได้เจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
หนูก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดที่สุดนะคะ
เพื่อที่จะส่งทางบ้านให้ได้เยอะที่สุด

น้ำหนูก็ต้องไปกรอกเอาของที่บริษัทนะคะ
อย่างเวลาหนูเห็นเขากินชาไข่มุกอย่างนี้ค่ะ

แต่ก็ต้องบอกตัวเองว่าไม่กินดีกว่า

แต่ก่อนทำงานหนักขนาดไหนหนูก็ยังรับไหวค่ะ
แต่พอช่วง สามสี่ ปีหลังมานี้
หนูป่วยเป็นโรคไตอักเสบ

เหนื่อยหอบตาหนูก็จะเป็นฝ้ามองไม่ค่อยเห็น

ตอนที่ไปนั่งอยู่ในตู้เก็บเงินนะคะ
มือบิดนิ้วบิดไปหมดเลยค่ะ
ตอนนั้นหนูต้องนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ สี่ห้า วัน
นะคะ รายได้ก็

จะมาส่งทางบ้านก็ไม่พอ
ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาค่ะ

โอ้ยตอนมันเข้าโรงพยาบาลยายเป็นห่วงนอนไม่หลับหรอก
เวลามันป่วยหนักก็เป็นห่วงอะครับ
ไม่รู้ใครจะส่งข้าวส่งน้ำมัน
ถ้ามีทุนสักก้อนหนึ่ง
หนูก็อยากจะมาลงทุนขายอาหารตามสั่ง

พ่อแม่ก็จะได้มีลูกคอยดูแล
น้องมัดหมี่ก็จะได้มีแม่คอยดูแล

จากจังหวัดมหาสารคามครับ

ก็ช่วงเทศกาลนะคะจะเป็นปีใหม่หรือว่าสงการแบบนี้
มาทำงานที่กรุงเทพนี่คือ เป็นพนักงานรับรถเนี่ย รับรถ เชียร์ค่ะ
และรายได้เป็นยังไงบ้าง รายได้ก็จะเป็นรายวัน
แปดชั่วโมงก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท จะทำตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
แล้วก็จะต่ออีกตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่ม ถ้าหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มเนี่ยคือมันเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ ก็ชั่วโมงละหกสิบบาทนะคะก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท
ตัวเองเนี่ยประหยัดกินประหยัดใช้มากเลยบอกว่าใช้เงินวันหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ไม่เกินร้อยใช่แล้วข้าวกินวันละกี่มื้อฮะ
ก็กินแค่มื้อเดียวค่ะจะกินแค่ช่วงเที่ยง อันนี้ก็คือห่อไปกินที่ที่ทำงานเหรอ?
ใช่ค่ะห่อไปกิน แล้วส่วนใหญ่กับข้าวเป็นอะไรครับแม่งา
จะเป็นพวกไข่ต้มไข่ทอดอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีน้ำพริกน้ำปลาหน่อย
ตั้งเป้าไว้เลยว่าใช้เงินได้ไม่เกินร้อย ใช่ค่ะก็คือร้อยหนึ่งนี้ก็ต้องรวมค่ารถด้วยค่ะ
ค่ารถด้วย ใช่ค่ะตอนเช้าก็จะนั่งวินมอไซค์ไปค่ะ
แล้วก็ตอนเย็นก็เดินกลับ จากบ้านไปที่ทำงานกี่กิโลครับ
ประมาณสามกิโลค่ะ เป็นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
เจ็ดแปดปีนี่แหละค่ะที่ทำงานเริ่มทำงานเลย
แม้กระทั่งน้ำที่กินนะฮะเห็นบอกว่าก็ไม่ได้ซื้อ
ค่ะ ที่บริษัทนะคะเขาจะมีน้ำให้กรอก
ไว้ดื่มประทังเวลามันหิวใช่ค่ะ
ยายรู้เรื่องมาก่อนไหมว่าลูกสาวกินข้าวแค่วันละมื้อ รู้ค่ะ
ก็บอกอย่าประหยัดนักไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่
มีก็ซื้อกินเลยแต่เขาไม่กินหรอกเขาห่วง
ยายรู้สึกยังไงบ้างครับ ดีใจค่ะ ว่าลูกฉันเนี่ยมันดี

แม่งามีโรคประจำตัวไหมครับมีค่ะเป็นโรคไตอักเสบ
เป็นมาประมาณสามปีแล้วค่ะ มันมีอาการเตือนหรือว่ามันเป็นยังไงครับ
มันบวมอะค่ะ เท้าจะบวมก่อน แล้วก็จะเริ่มลามมาทั้งตัว
เป็นรุนแรงขนาดไหนฮะ ช่วงนี้อาการก็ยังทรงทรงอยู่ไม่สุดค่ะ
เพราะว่ากินยาตามที่หมอสั่งตลอด แล้วคุณหมอบอกว่าไงอีกครับ?
จากทานยาแล้วต้องปฏิบัติตัวดูแลยังไงบ้างก็พักผ่อนให้เยอะ
พยายามอย่าอดนอนอย่าทำงานเยอะหนูก็เลยบอกหมอไปว่า
มันทำไม่ได้ค่ะ หนูต้องทำงานเยอะ
คือต้องฝืนร่างกายทำเหมือนกับที่เราชมพร้อมกันนะครับคุณผู้ชม
ถึงกับขนาดว่าวันนั้นเนี่ยสุดหนักใช่ไหมมันเป็นมันเกี่ยวมาจากไตใช่ไหมครับ
ใช่ก็มันจะมีอาการแบบตะคิวเป็นตะคิวเพราะว่าเรากินยาเยอะ
ยาขับปัสสาวะอย่างนี้ค่ะมันจะขับน้ำในร่างกายของเราแล้วมันก็จะเป็นตะคิว
มันประกอบกับว่าเราเรานอนน้อยด้วยป่ะ ใช่ไหม ใช่ค่ะ พักผ่อนน้อย มันจะหยุดหายใจเลยค่ะ
วันนั้นตอนที่เป็นในใจรู้สึกยังไงกลัวไหมครับกลัวค่ะเพราะว่ามันเหนื่อยมาก
เหนื่อยแล้วก็เหมือนมันจะหยุดหายใจเลยอะค่ะ แล้วใครมาเจอครับวันนั้นน่ะ
วันนั้นเป็นเจ้าหน้าที่รอปภค่ะเขาก็เลยพาส่งโรงพยาบาลตอนเย็น
ไปได้ทัน ไปทันค่ะเขาก็บอกว่าดีนะที่มาทัน
ถ้ามาไม่ทันก็ ก็คงไม่รอด
อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่งาต้องฝืนร่างกายตัวเองและทำงานหนักจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
เพื่อที่จะหารายได้ได้เยอะๆ จุนเจือพ่อกับแม่สงสารเขาค่ะ
หายใจเข้าออกนะก็คือสามชีวิตที่เหลือนี้ใช่ค่ะ
เคยร้องไห้กับตัวเองบ่อยมากเหมือนกัน จำได้ไหมสักครั้งหนึ่งที่ที่เรามีเหตุการณ์อะไรที่เราไม่ไหวแล้ว ใช่
ถึงได้ตัดใจว่าร้องไห้คนเดียวก็ไม่ไหวแล้วอยากได้ยินเสียงพ่อกับแม่ มีค่ะ
มันเหนื่อยมันท้อแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหายจากโรคที่เป็นอยู่หรือเปล่า
พอได้ยินเสียงแม่ก็ดีขึ้น เขาก็บอกว่าเป็นอะไร
หนูก็บอกว่าไม่เป็นอะไรอยากได้ยินเสียงแม่
ตะโพนปีนี้ตาอายุเท่าไหร่แล้วครับ

แต่ตาก็ไม่หยุดนะครับคุณผู้ชมพยายามที่จะแบ่งเบาภาระของลูก
ตาตาทำอะไรบ้างครับจริงแล้วไปรับจ้างเขาทำอะไรบ้างครับ
หน้าเทศกาลก็หน้าตัดอ้อยโรงหีบเขาเปิดเขาไปรับจ้างตัดอ้อยกับเขา

กำแพงเพชรครับคือว่ามีรถเท่าแก่เขามารับเอา

แล้วค่าจ้างเป็นไงบ้างตา

ครับพอได้ส่งมาให้ ยายกับหลานกิน
แล้วช่วงพอว่างานจากการตัดอ้อยเนี่ยพอกลับมาบ้านตาก็ไม่ได้อยู่เฉย
อย่างเช่นปัจจุบันนี้ตาเกี่ยวย่า
ครับเอาย่าไปให้ควายกิน ไปให้ควายกิน
คือได้ได้เงินยังไงครับตาเกี่ยวย่า ทุกวันนี้มันก็ให้ไม่ไม่มากนะครับมันเดือนละพัน
ไปกันสองคนตายายนะคุณผู้ชม

บางทีก็มีใกล้ก็

สองคนตายายก็จะช่วยกันอย่างนี้นะฮะ

ก็กลัวเวลาแกเป็นลมอะไรแบบนี้ค่ะกลัวแกจะไม่มีใครเห็นแกตามข้างทางข้างถนนแบบนี้ มันก็เป็นจริงอย่างที่ลูกสาว
เขาห่วงจริงจริงเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดเขาถึงได้บอกว่ารถเนี่ยเราไม่ชนเขาเขาก็
เรา ครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยตาจะถึงบ้านแล้ว

ก็รถอีโกงมันเบรกทีเดียวมันไม่อยู่

ผมกระเด็นหัวเข่าข้อศอกแตกหมด

ไม่ล่วงยายไม่ล่วงล่วงแต่ตา
ตาแล้วหัวเข่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็สบ้าหัวเข่านี้ไม่กระดิกเลย
ทีนี้ก็กินยามั่งพักผ่อนมั่ง

ก็เลยเป็นสาเหตุที่ตาต้องพักฟื้นพักตัวเอง
ตากี่เดือนนะครับหยุดงานกี่เดือน

ก็อย่างที่บอกแล้วบอกภาระก็ต้องมาตกอยู่ที่ยาย
เหมือนตอนที่ตาป่วยยายก็ไปเขียวย่า

ถ้าเราใส่กระสอบก็แค่ยี่สิบบาท
รถเข็นอย่างมากไม่เกินสามกระสอบ

บอกอยู่บ้านหาข้าวหาอะไรให้เขา
แล้วก็เอาวางไว้ใกล้แล้วก็ไป
กว่าจะได้กลับมาเดี๋ยวก็กินเองเนี่ย

ประมาณสองปีนี่แหละ

มันมีอยู่บ้านแล้วช่วยคุณตาคุณยายทำอะไรบ้างลูก

เฮ้ยเก่งมาก

แล้วเนี่ยจะอาการปกตินะฮะแต่ว่าจริงแล้วเนี่ย
มันมีเป็นอะไรแม่งา เป็นเด็กไอคิวต่ำค่ะ
ไม่สามารถที่จะเขียนหนังสือได้เขาจะเขียนกลับข้าง
ถ้าสมมุติว่ากอไก่เราก็ต้องเขียนอย่างนี้แต่ของเขาเขียนกลับ
เหมือนเวลาเราส่องกระจกอะค่ะ ตัวกอไก่มันจะกลับข้างแบบนั้นเลย โอ้
แล้วปัจจุบันเขียนได้ยังอะลูกมัดหมี่ ได้แล้วเหรอ ได้แล้วค่ะ
อ่านหนังสือได้ยังคะ ได้เป็นบางตัว ได้บางตัวค่ะ
ขยันหน่อยนะลูกเนาะไม่เป็นไรเราเราช้าหน่อย
แต่ว่าเราก็ได้เรียนอะเนาะโถแม่งาคงเป็นห่วงแย่เลยสิ
ก็เคยมีคนแนะนำว่าให้เอาน้องไปเรียนโรงเรียนแบบ เด็กพิเศษอย่างนี้นะ
แต่หนูบอกหนูไม่มีตังค์หนูจะเอาตังค์ที่ไหนให้ลูกเรียน
เห็นแม่เหนื่อยไหมลูก สงสารแม่ไหม เห็น สงสารค่ะ
เป็นห่วงอะไรแม่มากที่สุดลูกแม่ทำงานเหนื่อยค่ะ
เพราะฉะนั้นมันหมี่ต้องเรียนหนังสือให้เก่งนะลูกนะ
จะได้มีงานทำจะได้แบ่งเบาคุณแม่ได้นะลูกแล้ววันนี้มันหมี่มีอะไรอยากจะพูดกับแม่ไหมลูก

งาต้องเป็นเหมือนคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาแล้วก็ทำงานเพื่อเลี้ยงครอบครัวมาทั้งพ่อแก่แม่เท่า
คิดว่าภาระนี้มันหนักมากไหมสำหรับเรา ไม่เคยคิดว่าเป็นภาระ
แต่มันคือหน้าที่ของแม่กับลูก ที่ต้องรับผิดชอบเขา
เหนื่อย แต่หนูไม่เคยท้อบางทีเราส่งเงินไปเขาก็บอกไม่อยากเอาไม่อยากได้
ลูกเหนื่อย พ่ออยู่ได้แม่อยู่ได้ อันนี้คือกำลังใจที่ดีที่สุดค่ะ
วันนี้ยายมีอะไรอยากจะบอกกับแม่งาไหมครับ บอกแต่สู้อย่างเดียว
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ลูกไปอยู่ด้วยอยู่บ้าน
งาทุกหยาดเหงื่อที่ไหลออกมาน้ำตาที่มันไหลเวลาที่ยามเรา
เหงาเราทุกข์พี่เอมองว่ามันคืออนิสงฆ์บุญทั้งนั้นเลยนะ
เราสู้เพื่อเขาจงภูมิใจเถอะครับ อะสู้กันต่อนะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณแม่คุณพ่อด้วยนะครับ ค่ะ
งาจริงแล้วมารายการของเราเนี่ยเป้าหมายที่สุดก็คืออยากได้อะไรครับ
อยากได้ทุนสักก้อนนะคะไปเปิดร้านอาหารเล็กๆเพื่อจะเลี้ยงพ่อกับแม่
แล้วก็ รายได้จากตรงนี้ก็อยากจะเอาไปทำบ้านให้เขา
เพราะว่าเวลาฝนตกอย่างนี้น้ำมันจะล้นท่วมบ้าน
เขาก็จะออกมาตากฝนขุดคูน้ำเพื่อจะไม่ให้น้ำเข้าไปในบ้าน
ถ้าฝนแรงน้ำแรงยายก็จะคอยวิทย์กับมัดเมียค่ะ
แสดงว่าบ้านเราเหมือนอยู่ในที่ต่ำเหรอครับ ใช่ค่ะต่ำมาก
เพราะว่าคนอื่นเขามีเงินเขาก็จะถมที่ขึ้นสูง
เรามันจะอยู่พื้นที่เดิมอะค่ะมันก็เลยต่ำ
เอาทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับ

คุณผู้ชมครับความรักของครอบครัวนะฮะ
เสมือนลมใต้ปีกที่คอยพยุงให้สู้ไปด้วยกัน
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่งาจากมหาสารคาม
พิธีโจทย์คำถามได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่

และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของแม่งาจากมหาสารคามนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาดีไหมครับวันนี้ โอ้โหคุณตาคุณยาย ดีมากค่ะ
แสดงว่าพร้อมมากเลยสิครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่งามาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้แม่งามมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในบ้านตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งข้าวกล่องเรื่องที่สองจังหวัดมหาสารคาม
เรื่องที่สามวัดรัตนวันเรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสาธิตทองจันทร์ ข้าวกล่องค่ะ
เรื่องข้าวกล่องครับ
จริงจริงแล้วเคยทำข้าวกล่องขายมาก่อนไหม ทำที่ไหนครับ เคยค่ะ
ทำที่ทำงานค่ะ ค่ะ หารายได้พิเศษ ที่ทำงาน
อันนั้นกับข้าวเราไปรับเขามาหรือว่าเราทำเอง ทำเองเลยค่ะ
ทำเองเลยด้วย เคยขายได้สูงสุดกี่กล่องพี่งา ใช่ค่ะ
ประมาณสามสิบกล่อง มีเมนูอะไรบ้างที่เราทำขาย
ส่วนมากจะเป็นง่ายค่ะพวกผัดกะเพราข้าวผัดอย่างนี้ค่ะ
วันนี้นะจะให้ทำข้าวกล่องแต่ก็ไม่ต้องถึงกับผัดกับแกง
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ พร้อมค่ะ
ในกระติกมีข้าวสวยนะแล้วก็จะมีผัดกะเพรานะครับ
แล้วก็จะมีไข่ดาวมีข้าวผัดมีแตงกวามีต้นหอมมะนาวนะครับ
มีกล่องให้มีช้อนให้มีหนังยางรัดให้เรียบร้อยนะครับ
แต่วันนี้แม่งาต้องการผู้ช่วยไหมครับ ใครดีครับ ต้องการ
ยายกับน้องมัดหมี่ค่ะ ยายกับน้องมัดหมี่เชิญมาเป็นผู้ช่วยครับ
สำหรับข้อนี้เป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
กติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ ตักข้าวกล่องจำนวนสิบกล่อง
ภายในเวลาสามนาที
เคยเป็นลูกจ้างร้านอาหารตามสั่งมาสามปีค่ะแล้วก็เคยทำข้าวกล่อง
วันละห้าสิบกล่องค่ะโจทย์ข้อนี้ง่ายค่ะ
มั่นใจว่าทำได้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วในสิบกล่องนี้นะครับ
จะเป็นข้าวผัดกระเพรานะครับห้ากล่องข้าวผัดธรรมดานะครับ
ห้ากล่องรวมกันเป็นสิบกล่องนะครับข้าวผัดนี่นะฮะ
ในกล่องจะมีข้าวผัดมีต้นหอมมีแตงกวาและมีมะนาวนะครับ
ส่วนข้าวผัดกะเพรานั้นนะครับก็จะมีข้าวเปล่ามีผัดกะเพรา
มีแตงกวาแล้วก็มีไข่ดาวนะครับ แม่งาสมาธิดีๆนะพร้อมไหมฮะ

ได้หรอฟ้า โอ้ยต้องไป

พยายามตักทัพพีเดียวให้เต็มไปเลยนะฮะทีเดียวเลยมันจะได้ไม่ช้านะครับ
กล่องที่เท่าไหร่แล้วลูก
กล่องที่สามแล้วนะครับ ไข่ดาวโปะเลย ใช่แตงกวา
ครับผมหนึ่งสองสามสี่กล่องที่ห้าแล้วนะครับ

ครบแล้วเดี๋ยวต่อไปเป็นข้าวผัดแล้วนะฮะคุณแม่
มัดหมี่ ปิดฝากล่องไว้ก็ได้ลูกข้าวผัด เออ เอาผัดกะเพราไปวางก่อนนะลูก
เร็วไปครบแล้วห้ากล่องแล้วนะครับข้าวผัดกะเพรานะครับ
ตอนนี้เหลือข้าวผัดอย่างเดียวนะฮะคุณแม่กำลังหยิบเป็นกล่องที่สี่นะครับ
อีกกล่องนึงแล้วเดี๋ยวได้มาช่วยแม่รัดยางเลย
นั่นแหละฮะแตงกวาครับแตงกวาใส่ปิดฝากล่องครับ
วางแล้วตีละครั้งลูกไปวางแล้วตีละครั้งครับ

ข้าวผัดกับข้าวผัดกะเพรานะครับอย่างละห้ากล่องเป็นสิบกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แต่เรามีเวลาว่าสามนาทีนะฮะแม่งาครับ ค่ะ
ว่าทำได้ไหมครับ ไม่แน่ใจ มาลุ้นกันต่อและขอให้โชคดีนะครับ
ขอให้ภารกิจนี้สำเร็จนะครับขอบพระคุณคุณยายด้วยนะครับ
ไปเป็นผู้ช่วยนะครับประจำที่ครับขอบคุณครับ แม่งายังไม่หมดหน้าที่นะครับ
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ยายนวล คุณยาย
แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับยายนวลตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
เรื่องจังหวัดมหาสารคามเรื่อง วัดรัตนวันเรื่องบ้านของเรา
เรื่องสาธิตทองจันทร์ บ้านของเรานะครับ บ้านของเราค่ะ
ขอเชิญคุณยายนวลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยาย อยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ จ๋า ยี่สิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าของใครจ๊ะยาย

กระเป๋าลูกสาวค่ะ กระเป๋าใบนี้ใส่อะไร
ใส่เอกสารมั่งค่ะถ้ามีเงินก็ใส่เงินมั่ง

เคยสังเกตไหมว่าที่กระเป๋าใบนี้มีรูปแมวอยู่ด้วย ค่ะ
พอจะจำได้ไหมว่ากระเป๋าใบนี้นะฮะมีสีอะไรบ้าง
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
รูปการ์ตูนบนกระเป๋าใบนี้ไม่มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวตัวเลือกที่สองสีฟ้า
ตัวเลือกที่สามสีเหลืองตัวเลือกที่สี่สีส้ม
คุ้นๆว่ามันมีสีดำกับสีขาว ข้อนี้มันยากแต่ห้าสิบห้าสิบเชียร์ยายด้วยนะลูก
ตัวเลือกที่สามสีเหลืองค่ะ ตัวเลือกที่สามสีเหลืองครับ
ยายครับยายยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
เรียกตาค่ะ ตาโพนนะครับแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับตาโพน
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องจังหวัดมหาสารคาม
เรื่องวัดรัตนวันเรื่องสาธิตทองจันทร์ เลือกวัดรัตนวันค่ะ
วัดรัตนวันนะครับขอเชิญคุณตะโพนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตายายเลือกเรื่องวัดรัตนวันให้ ครับ
วัดนี้อยู่ห่างจากบ้านเราไหมครับ ห่างคนละฝากถนน
ไปทำบุญที่วัดบ่อยไหมครับ ก็ไม่บ่อยครับไปหน้าเทศกาล
เข้าพรรษาอย่างนี้ไป ออกพรรษาไป ไป ไป
ตาครับถ้าไปวัดเนี่ยตาต้องผ่านซุ้มประตูนี้แน่เลย
มีรูปภาพขึ้นให้ เคยเงยหน้าขึ้นไปสังเกตบนซุ้มประตูวัดไหมครับ
เคยครับ นึกถึงความคุ้นตาไว้ดีนะเพราะว่าคำถามอยู่ตรงนี้นะฮะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ป้ายชื่อวัดรัตนวันบนซุ้มประตูวัดนี้
มีสีอะไรตัวเลือกที่หนึ่งสีส้มตัวเลือกที่สองสีขาว
ตัวเลือกที่สามสีแดงและตัวเลือกที่สี่สีเขียว
ผ่านซุ้มวัดนี่บ่อยไปทำบุญทีไรก็ต้องผ่านซุ้มวัดนี้
ซุ้มวัดนี้มันอยู่ปากทางเข้าวัด โจทย์ข้อนี้ตาค่อนข้างมั่นใจสู้ๆ
ตัวเลือกที่สองสีขาวครับ ตัวเลือกที่สองสีขาวครับ
มาชิกในบ้านอีกคนนึงครับน้องมัดหมี่ตาต้องเลือกแล้วว่าจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องมัดหมี่
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือเรื่องจังหวัดมหาสารคาม
เรื่องสาธิตทองจันทร์ จังหวัดมหาสารคามนะครับ มหาสารคามเนี่ย
ขอเชิญน้องมัดหมี่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
มันมี มันมีเกิดจังหวัดอะไรลูก ค่ะ เกิดจังหวัดระยองค่ะ
แล้วหนูอยู่ในนี้กี่ปีแล้วมหาสารคาม อยู่อำเภออะไรลูก สองปีค่ะ
พยัคฆภูมิพิสัยค่ะ มัดหมี่เคยเห็นแผนที่รูปประเทศไทยไหมลูก
เคยค่ะ ค่ะ เคยนะลูกนะ และจังหวัดเราอยู่ใกล้กับจังหวัดอะไรบ้างอย่างเงี้ย
พอผ่านผ่านตาบ้างไหมลูก เอาละสมาธิดีๆยังไงก็ต้องตอบมันนะลูกนะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดมหาสารคาม ไม่มีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งบุรีรำ ตัวเลือกที่สองนครราชศรีมา

สุรินทร์ตัวเลือกที่สี่ร้อยเอ็ด หนูเคยเรียนวิชาภูมิศาสตร์
ครูเคยสอนเรื่องแผนที่ประเทศไทย ข้อนี้หนูว่าหนูตอบได้เชียร์หนูด้วยนะคะ
ข้อที่สองค่ะนครราชศรีมา ตัวเลือกที่สองนครราชศรีมาครับ
ก็ต้องมาลุ้นกันและเอาใจช่วยนะฮะว่าครอบครัวของแม่งาจะสามารถคว้าเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวแม่งาจากมหาสารคามนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่
เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท โชคดีต่อ

ถ้วย กวาดบ้านค่ะ เวลาแม

ให้แม่ตำส้มตำให้กินค่ะ ส้มตำที่แม่ตำอร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะ และคำถามสำหรับเรื่
นี้ก็คือจังหวัดมหาสารคามไม่มีพื้นที่ติดต่อกับ
จังหวัดใด ข้อที่สองค่ะ นครราชสีมา ซึ่ง
เป็นคำตอบที่
ถูกครับ จังหวัดมหา
สารคามนะครับไม่มีพื้นที่ติดต่อกับจังหวัดนคร

ครอบครัวของแม่งานะครับจากมหาสารคามได้รับ

แจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ดีใจเนอะ

มาต่อไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องบ้านของเราครับ

ต้องไปทำงานเกี่ยวย่านี่ก็หาเงินช่วยลูก
ทุกวันนี้ยายก็อยากให้ไอ้งามมาอยู่กับตากับยายกับพ่อกับแม่ กับลูกมัน
ยากมีมีจนก็มาอยู่ด้วยกันช่วยทำมาหากินกัน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
รูปการ์ตูนบนกระเป๋าใบนี้ไม่มีสีใด

เพราะว่ารูปการ์ตูนบนกระเป๋าใบนี้นะครับ
จริงแล้วไม่มีสีเขียว
นอกนั้นมีหมดเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
ครอบครัวของแม่งานะครับพลาดไปหนึ่งข้อ
ยังได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะฮะจากเรื่องข้าวกล่องครับ
จากพ่อจากแม่ไปทำงานที่กรุงเทพ
หนูก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดที่สุดนะคะ
เพื่อที่จะส่งทางบ้านให้ได้เยอะที่สุด

ช่วง สามสี่ ปีหลังมานี้หนูป่วยเป็นโรคไตอักเสบ
ตอนนั้นหนูต้องนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ สี่ห้า วันนะคะ

รายได้ก็ลดน้อยลง
ถ้ามีทุนสักก้อนหนึ่ง
หนูก็อยากจะมาลงทุนขายอาหารตามสั่ง
เปิดร้านเล็กขายกับลูกกับแม่ค่ะ
พ่อแม่ก็จะได้มีลูกคอยดูแล
น้องมัดหมี่ก็จะได้มีแม่คอยดูแล

กล่องจำนวนสิบกล่องภายในเวลาสามนาที
แม่งาทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ ได้ ได้ได้ได้ ได้ได้

ทำได้ก็ต้องบอกเลยบอกว่า
มันเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจ
คุณยายอาจจะพลาดในข้อที่แล้ว
แต่ตอนนี้ก็มาช่วยครอบครัวเอาไว้ได้อีกหนึ่งข้อนะครับ
เวลาที่ใช้ไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช้ไปทั้งสิ้นสองนาทีห้าสิบห้าวินาทีครับ

คุณผู้ชมสองข้อรับทุนไปต่อชีวิต
หนึ่งหมื่นบาทกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านนะ
แต่เหลือข้อสุดท้ายนี่แหละครับ

จากเรื่องวัดรัตนวันครับ

ก็ต้องช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยลูกได้
เวลามันป่วยหนักก็เป็นห่วงครับ ไม่รู้ใครจะส่งข้าวส่งน้ำมัน
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือป้ายชื่อวัดรัตนวันบนซุ้มประตูวัดนี้มีสีอะไร
ตัวเลขที่สองสีขาวครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

คือสีที่อยู่บนป้ายประตูวัดนี้นะครับ

เอาละครับตอนนี้นะครับครอบครัวของแม่งานะครับ
ในตู้โบนัสสี่ตู้นี้เรามีสิทธิ์เปิดได้สองตู้ด้วยกัน

แต่ตอนนี้ต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
ขอให้โชคดีในการไขนะครับถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ไปครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
ขอให้โชคดีนะครับหนึ่งหมื่นหรือเปล่าเอ่ย
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสามคือ

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองก็จะได้โบนัสกลับไปบ้าน เท่าไร ตู้นี้ใส่ ยากยาก
ขอให้โชคดีนะฮะหนึ่งหมื่นหรือเปล่า

เท่าไหร่
โบนัสหลังตู้หมายเลขสองคือ

มาดูตู้ที่เหลือกันก่อนนะฮะ
ตู้หมายเลขหนึ่งนะฮะโบนัสนั่นก็คือ
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
ฉะนั้นตู้หมายเลขสี่ก็คือ
ห้าพันบาทอยู่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ

วันนี้ครอบครัวของแม่งาจากมหาสารคามนะครับ

จริงแล้วตรงนี้คิดว่าจะไปต่อชีวิตอะไรก่อนได้บ้าง
คิดว่าจะเอาไปทำบ้านให้แม่ก่อนดีกว่า เพื่อแกจะได้นอนหลับสบายเวลาฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตอนนี้มันก็เริ่มหน้าฟ้าหน้าฝนแล้วเนาะ ใช่ค่ะ แกจะไม่ต้องมานั่งห่วงหน้าพะวงหลัง
กลัวน้ำจะท่วมบ้านแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมครับความหวังเดียวของพ่อแม่
วัยชะลานั่นก็คืออยากให้ลูกกลับมาอยู่บ้าน

เรามาช่วยกันทำความหวังและความฝันของครอบครัวนี้นะครับ
ได้สำเร็จเร็ววันเร็วคืนเพื่อที่เขาจะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อย

ฝากครอบครัวของแม่งาไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมด้วยอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ

แม่พ่อแม่งามันมีลูก
พระคุณที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับ
ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็น

มีวันหนึ่งเขามาจ้างผมไปตัดต้นไม้ใหญ่ครับ
พอดีเขาไปถอดไม้ขายทั้งร้าน
ออกนั่งร้านลงเลยครับ
หมอก็ ทำการผ่าตัด
แต่มันก็ไม่ไหวครับ

แคบหมูใส่ถุงและร้อยเป็นพวง
จำนวนสองพวงภายในเวลาสามนาที

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น